ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ในแก่ใจอยู่แล้วคือเขาอะเราขอแค่ลูกคืนอะเราพูดทุกครั้งว่าเราไม่เคยขออะไรจากเขาเลยเราขอลูกเราคืนอะ
จะให้หนูทำยังไงหนูไปหาตำรวจแล้วอะไรแล้วมันก็ต้องเดินเรื่อง
หนูไปฟ้องศาลเมื่อวานหนูก็ไปที่ศาลมา ศาลก็บอกให้รอถึงวันที่สิบหกนะ
งั้นที่บอกว่าจะช่วยได้ไปออกไปออกเดี๋ยวเขาก็ต้อง
ดดันเดี๋ยวเขาก็ต้องคืนเขาก็ยังไม่คืนหนูมาหน้าบ้านเนี่ยหนูกอดอ่อนเนี่ยหนูกอดอ่อนเนี่ยมีใคร
หนูไหม หนูวิ่งบ้านกระเซาะกระเซิงเป็นอีบ้าตามหาลูกอยู่อย่างเงี้ย หนูตรงนี้หนูสาบานหนูไม่เอาอะไรทั้งนั้น

หนูขอแค่สิทธิ์อำนาจในการปกครองลูกหนูคืน

เราก็ดีใจค่ะที่อย่างน้อยศาลก็เมตตา
อย่างน้อยเราก็มันยังเป็นช่องทางเดียว
แล้วก็ทำให้เราพอมีหวังว่าวันนี้เราอาจจะได้ลูกเราคืน
หวังว่าให้เขาจะส่งบุตรคืนให้เราตามตามที่ศาลสั่งนะคะ สวัสดีครับติดตามถามตรงๆนะครับผมพีรวัตรทำหน้าที่แทนคุณจอมขวัญนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้
คุยกันเรื่องของครอบครัวที่ทางคุณแม่ก็คือคุณปอแก้วที่เห็นกันไป
เมื่อสักครู่นี้นะครับเธอบอกว่าไม่ได้เจอลูกมา
ก็นับเวลาประมาณสักสองสัปดาห์แล้ว
ครั้งสุดท้ายก็คือทางอดีตสามีมาพาลูกไป
บอกว่าจะพาไปกินข้าวแล้วก็นัดกันไว้ว่า

แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เจอลูกตั้งแต่วันนั้น
จนกระทั่งถึงวันนี้และอย่างที่เห็นครับ
เมื่อสักครู่นี้บ้านเป็นบ้านหลังเดิมเลย
คือเป็นบ้านของอดีตสามีแต่วันที่สามสิบมีนา
คุณปแก้วเนี่ยไปยืนร้องห่มร้องไห้นะครับ
อย่างที่เธอบอกว่าเป็นเหมือนกับเหมือนคนบ้าเลยฮะ
มาตามลูกแต่ภาพที่เห็นล่าสุดก็คือ
วันนี้เลยนะครับสีหน้าสีตานั้นเปลี่ยนไปอย่างชัดเจน
เพราะว่ามีหมายสารไปติดหน้าบ้านของ

ซึ่งทางหมายสารณขณะนี้ก็คือ
ได้ขอให้คุ้มครองชั่วคราวก่อนที่สารพิพากษา
หลังจากที่โจทย์ก็คือทางคุณปแก้วเนี่ย
ได้มีการยื่นคำฟ้องไป
และสารก็มีคำสั่งให้ทางจำเลย
ก็คือทางอดีตสามีส่งมอบ
ลูกสาวคนโตซึ่งอายุสี่ขวบนะครับ
ซึ่งยังเป็นผู้เยาว์ให้กับทางฝั่งของคุณแม่

ในระหว่างพิจารณาคดีของศาลนี้
โดยให้จำเลยปฏิบัติตามคำสั่งของศาล
นับตั้งแต่วันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ห้าเมษายน
แต่หมายสารไปติดที่บ้านของฝ่ายชายก็คือในวันนี้ หก เมษายน
นี่คือความคืบหน้าเบื้องต้นของเหตุการณ์
ที่วันนี้เราจะคุยกันอย่างที่ฝ่ายหญิงบอก
คือจริงแล้วเรื่องนี้ครับถ้าจะคุยกันเข้าใจที่สุด
พ่อและแม่คงต้องคุยกันสามีและภรรยาคงต้องคุยกัน
แต่ทางรายการพยายามติดต่อไปทางครอบครัวของฝ่ายชาย
ติดต่อไปที่อดีตสามีอาจจะยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลได้
แต่ว่าเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าถ้าหากมีความคืบหน้าเดี๋ยวจะบอกให้ฟัง
แต่วันนี้คุยกันครับกับแขกรับเชิญสองคนนะครับ
คนแรกมาร้องห่มร้องไห้มาคุยกันกับคุณจอมขวัญครั้งก่อน
ก็คือคุณมาริกาเรียนรู้หรือว่าคุณปอแก้วคุณแม่ของน้องสี่ขวบนั่นเองนะครับ
และอีกหนึ่งท่านก็คือทนายความในฝั่งของคุณปอแก้วคุณธีรทรมรกตจินดา

คุณปอแก้วครับ สิบสี่ วันแล้วนะไม่ได้เจอหน้าลูกสาวคนโตเป็นยังไงบ้างครับ
ก็นานดีค่ะมันมันยิ่งกว่าสองปี สองสัปดาห์
สิบสี่วันสิบสี่คืนที่ผ่านมาเป็นยังไงหัวอกของคนเป็นแม่
หลับลงเต็มตาได้ก็เมื่อคืนค่ะ หลังจากที่เราไปที่ศาลแล้วเริ่มมีความหวัง
ความหวังหลังจากที่ไปที่ศาลล่าสุดก็คือกรณีที่มีหมายสารที่นำไปติดที่บ้านของอดีตสามีในวันนี้ถูกไหมฮะ

หวังว่าอย่างน้อยอะค่ะเขาจะติดต่อเรากลับมาแล้วก็ได้เจอหน้าลูกแล้วก็ส่งลูกคืนให้เรา
จากวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมาที่ไปที่บ้านคือไปตามลูกอย่างที่เห็นเป็นข่าว
แล้วหลังจากนั้นได้มีความคืบหน้าได้ติดต่อกันหรือว่ามีการติดต่อกลับมาบ้างไหมครับ

คุณทนายครับพอวันนี้เนี่ยมีหมายสารไปติดที่หน้าบ้านของทางอดีตสามี จากนี้ไปเป็นยังไงต่อครับขั้นตอนทางกฎหมาย
ครับ หมายศาลเนี่ยนะครับเป็นหมาย เขาเรียกว่าคำสั่งของศาล ครับ

เมื่อวานเนี่ยสารท่านมีคำสั่งนะครับคุ้มครองชั่วคราวในกรณีฉุกเฉินนะครับก็มีคำสั่งว่าให้ฝ่ายชายเนี่ยนะครับฝ่ายจำเลยเนี่ยนะครับส่งมอบเด็กหญิงตินตินให้แก่โจทย์นะครับทันทีทันใดเลยนะครับเมื่อวานเนี่ยทางตัวจำเลยเนี่ยนะครับหรือฝ่ายชายเนี่ยไม่ได้ไปนะครับวิธีการก็คือจะต้องแจ้งคำสั่งดังกล่าว

ให้แก่โจทก์ก็คือคุณมาริกา ไม่ได้กำหนดครับแต่ต้องทันทีเลยครับต้อง ส่งให้ครับ ดัง นั้นครับ กำหนดเวลาไหมครับ อืมดังนั้น ถ้า ถ้าพอไปติดก็คือติดตั้งแต่ช่วงเช้า จนถึงเวลานี้ ติดตั้งแต่เช้าครับ ครับยังไม่ส่งให้นะครับก็ต้องรอระยะเวลาเนี่ยก็พอควรต้องให้เวลานะครับต้องให้เวลาฝ่ายฝ่ายชายเนี่ยนะครับในการรับทราบ
นะครับไม่ใช่ไปติดปุ๊บแล้วส่งปั๊บอย่างเงี้ยนะฮะนะครับต้องให้เวลาพอควรก็น่าจะสักตามกฎหมายเนี่ยไม่มีกฎหมายกำหนดไว้นะครับก็เป็นดุลพินิจของศาลนะครับว่าท่านจะเมตตาว่าจะต้องให้ฝ่ายฝ่ายชายเนี่ยทราบภายในกี่วันนะครับครับขั้นตอนต่อไปเนี่ยนะครับเมื่อไม่ส่งนะครับ บุตรให้แก่โจทก์คุณมาริกาเนี่ยนะครับ ครับคุณมาริกาก็ต้องไปยื่นคำร้องนะครับไปแถลงให้ศาลทราบว่านะครับว่าทางฝ่ายฝ่ายชายเนี่ยยังไม่ส่งเด็กหญิงตินตินเรียนรู้ให้แก่โจทก์เลยนะครับ

ขอให้ศาลนะครับ ออกหมายกักขังหรือจับตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปก็คือจับตัวฝ่ายชายนะครับ ในกรณีที่ฝ่ายชายถ้ายังไม่ส่งลูกคืนกลับมาให้ทางคุณแม่ ซึ่งทางคุณแม่เองคิดว่ามีกำหนดเวลาในใจไหมครับว่าจะรอได้สักนานแค่ไหน ได้ส่ง ใช่ครับ พรุ่งนี้ค่ะ deadline คือพรุ่งนี้เลย คืออยากให้เขาส่งภายในพรุ่งนี้เลย ค่ะ
ถ้าได้วันนี้ อืม ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้ ก็ยังไม่มีการส่งน้องตินตินมาให้ทางฝ่ายของคุณแม่ล่ะครับ ถ้าถ้า สมมุติ อืม มันควรจะต้องเป็นวันนี้ค่ะ ครับ ครับพรุ่งนี้ไม่มีการส่งเนี่ย ทางไม่มีการส่งเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าการจะฝ่ายชายเนี่ยนะครับปฏิบัติผิดนะครับคำสั่งของศาลนะครับ คุณปอแก้วโจทก์เนี่ยก็สามารถไปแถลงต่อศาลนะครับให้ศาลนะครับออกหมายกักขังหรือจับตามขั้นตอนของกฎหมายได้ครับ อืม

มีความสุขยิ้มแย้ม เรายังไม่สบายใจอะไรอีกครับ ก็เขาไปอยู่ดูอยู่ดีกินดีสบายออก คุณปอแก้ว ติดตรงไหนอีก ความสุขมันไม่ได้จ่ายได้ด้วยด้วยเงินนะคะ มันไม่ได้แปลว่าการกินของดีๆ อืม
การเที่ยวที่ดีนอนที่ดีเขาจะมีความสุขจริง
เขาจะได้รับความสุขที่แท้จริง คิดว่ามันไม่น่ามากไปกว่า
ความสุขที่ได้รับความรักจากแม่จริงค่ะ คุณปอแก้วคิดว่าไม่มีใครสามารถดูแล
ลูกสาวคนโตของเราได้ดีเท่าเราอีกแล้ว ปอมั่นใจในความรักลูกของปอค่ะ
ถ้าปอไม่รักลูกปอคงไม่ทำทำอะไรไปมากมายขนาดนี้
เพื่อที่จะได้ลูกกลับคืนมาค่ะ มีโอกาสไหมครับคุณปอแก้ว
ที่ทั้งคุณปแก้วและในฝั่งของอดีตสามีจะได้มาคุยกัน
แล้วหาจุดกึ่งกลางที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ
มันต้องมีอยู่แล้วค่ะเพราะว่าในการไกล่เกลี่ยของศาล
หรือว่าในขั้นตอนต่อไปของศาลที่จะต้องนัดมาเจอกัน
มันมีอยู่แล้วที่เราจะต้องคุยกันเพื่อเห็นแก่ประโยชน์ของเด็กเป็นที่ตั้ง

เราไม่ได้อยากจะเอาชนะคะคานอะไรค่ะตอนนี้เราแค่อยากจะได้ลูกของเราคืน
แล้วหลังจากนั้นมันก็เป็นไปตามกระบวนการขั้นตอนต่าง
ไม่ใช่ว่าเอาลูกไปแล้วก็มากีดกันเราไม่ให้เจอไม่ให้พบ
ถ้าสมมติผมขออนุญาตถามแทนฝั่งของฝ่ายชายบ้าง
ที่ผ่านมาสำหรับลูกคนเล็ก เขาเกือบจะไม่ได้เจอเลยอะ
เดือนที่ผ่านมาอย่างนี้เขาจะมองว่าคุณปอแก้วกีดกันเขาได้ไหมครับ
สาเหตุที่เขาไม่ได้เจอเพราะอะไรคะ
สาเหตุที่เขาไม่ได้เจอเพราะเขามีครอบครัวใหม่
หรือเปล่าหรือเพราะเขาไม่ได้อยู่บ้านเวลาที่เราไปหาลูกคนโต
เขาถึงไม่ได้เจอลูกคนเล็กในเมื่อทุกครั้งเราก็พาไป
อย่างที่เคยแจ้งไปแล้วค่ะถ้าเขาจะขอเอาไปเลี้ยงเนี่ย
ใครเป็นคนเลี้ยงลูกคนเล็กของเราที่อายุขวบกว่า
ตัวเขาเองหรือแฟนใหม่เขาที่ท้องแก่เพิ่งคลอด
หรือคุณปู่คุณย่าที่อายุเยอะแล้ว
เขามีคำตอบที่ดีให้เราไม่ได้นี่ค่ะว่าใครจะเป็นคนเลี้ยง
ก็อย่างที่แจ้งไปแล้วว่ามันไม่ได้มีใครดูแลลูกไปได้ดีกว่าแม่แท้อยู่แล้ว
เด็กตัวแค่นั้นนะคะเขาจะมาอ้างตรงนี้มันไม่เห็นว่าเป็นประโยชน์อะไรอะค่ะ
แม้ว่าในโลกโซเชียลจะมีการเผยแพร่ภาพที่ที่อ้างว่า
คือเหมือนกับเป็นคุณพ่อของน้องตินตินถ่ายรูปกับน้องตินติน
แล้วก็ดูกอดกันกลมเกลียวรักกัน มีความสุขกัน
อย่างนั้นก็ยังรู้สึกว่ายังไม่สบายใจอยู่ดี
คนเป็นแม่มันไม่ได้ไม่ได้สบายใจได้หรอกค่ะ
ลูกห่างออกไปเนี่ยแค่ต่อให้ลูกไปโรงเรียน
เรารู้ว่าลูกเราไปโรงเรียนเนี่ยคนเป็นแม่ค่ะ

มันจะเกิดอะไรกับลูกเราขึ้นมากมายโอกาสมันจะเกิดอะไร
มันเกิดอะไรก็ได้ค่ะคุณแม่แม่ห่วงไปสารพัดอยู่แล้วอะค่ะ
ต่อให้เราจะเห็นลูกว่าลูกเราเนี่ยยิ้มหัวเราะ
มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะหมดห่วงกังวลไปได้เลยค่ะ
คิดว่าคนเป็นแม่ทุกคนเข้าใจจุดนี้ดีอยู่แล้ว
มาจนถึงวันนี้เนี่ยมีบางคนตั้งคำถามว่า
ที่คุณปแก้วทำอยู่เนี่ยไม่ได้กำลังใช้ลูกเป็นเครื่องมือ
เพื่อจะต่อรองอะไรบางอย่างใช่ไหมครับ?
แจ้งไปหมดแล้วค่ะตั้งแต่แรก
แต่คำถามก็ยังคงมีอยู่มาจนถึงวันนี้
ยังยืนคำเดิมเลยค่ะไม่ได้ต่อลองเอาอะไรเลย
เขารู้อยู่เต็มอกต่อให้เขาจะพยายามพูดยังไง
ความจริงก็ยังคือความจริงปอจะพูดกี่ครั้งมันก็คือความจริง
พูดตั้งแต่วันแรกว่าปอไม่ได้ต้องการอะไร
ต้องการลูกของปอคืนตอนที่แยกออกมา
ปอพูดเต็มปากเต็มคำว่าปอไม่ได้กีดกันพ่อแม่

แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องจากเขาสักบาทเดียว
ทุกอย่างที่เขาให้คือเขาพูดมาเอง
แล้ววันนี้ปอจะมาต่อรองเพื่ออะไรคะ
ก็คือที่เขาบอกว่าเขาจะให้ก็คือตามที่คุยกันเคยคุยกันก่อนหน้านี้

ข้อตกลงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรรมสิทธิ์ห้องชุด
เรื่องของค่าเลี้ยงดูลูกเรื่องของค่าอุปการะ
ในเรื่องของข้อตกลงในเรื่องระยะเวลาในการดูแลลูก

วันไหนที่คุณแม่จะมารับกลับไป
แต่ก็อย่างที่บอกครับมันเหมือนว่าก่อนหน้านี้
คุณปแก้วไปทำผิดสัญญาข้อใดข้อหนึ่งของเขาหรือเปล่า
เขาเลยจะต้องเนี่ยเอาลูกไปอยู่ด้วยนานหน่อย
หมายถึงในในสัญญานั้นนะคะ คือ

อาจจะให้เจอแค่แทนที่จะเจอสามวันอาจเจอแค่สองวัน

มีแต่ทางฝั่งเขาค่ะที่จะขอยืดระยะเวลาให้มากขึ้น

ใช่ค่ะแล้วเราก็อรุมอร่วยยอมทุกครั้ง

ก็ถ้าลูกเขาอยากอยู่

ในเมื่อความสบายใจเราก็ไม่อยากทะเลาะกัน
ไม่อยากให้มันความสัมพันธ์มันตึงเครียดว่าโอ๊ยต้องเป๊ะอะไรขนาดนั้น

แล้วในส่วนของข้อตกลงที่เขาจะให้เราเนี่ย

มันจะเลยกำหนดอะไรยังไงไม่เคยทวงถาม

ก็ไม่เคยทวงถามไปในเรื่องของตรงนี้

ก่อนเข้ารายการเนี่ยในช่วงประมาณสักบ่าย
สามเศษทางทีมงานก็มีการ
พยายามติดต่อไปทางครอบครัวของฝ่ายชายด้วย

เขาจะตอบเรื่องนี้ยังไงบ้างหลังจากที่มีหมายสารเนี่ย
ไปติดอยู่หน้าประตูบ้านสักครู่เดียวครับ
กลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่ กลับมาติดตามถามตรงๆกันต่อ
ที่ทางครอบครัวของฝั่งของคุณแม่

ก็ตามลูกมาอย่างต่อเนื่อง

จนกระทั่งมาถึงวันนี้ก็ประมาณสักสองสัปดาห์แล้ว

อดีตสามีทีมงานก็พยายามติดต่อไป
ติดต่อได้ก่อนเข้ารายการประมาณสัก สอง ชั่วโมงเศษๆก่อนหน้านี้นะครับ
หลังจากที่วันนี้เนี่ยก็คือมีหมายสารไปติดที่หน้าบ้านของอดีตสามี
ว่าให้เอาสรุปใจความสำคัญก็คือว่าให้พาลูกสาวคนโต
ที่พาไปอยู่กับฝั่งของทางคุณพ่อเนี่ยให้มาคืนทางฝั่งของคุณแม่ซะ
โดยเร็วที่สุด ติดต่อได้ก็คือพี่สาวของอดีตสามีคุณปอแก้ว
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีความเห็นใดๆต่อกรณีนี้ที่มีหมายสารมาแปะ
ที่หน้าบ้านแล้วก็บอกอีกด้วยนะครับบอกว่า คือทางทีมงานก็ถามว่ารู้
หรือยังว่ามีคนเนี่ยเอาหมายสารมาแปะแล้วนะทางพี่สาวของอดีตสามี
บอกว่าคือเนื่องจากว่าตัวเองไม่ได้อยู่บ้านจึงไม่รู้รายละเอียดรู้
เพียงว่าช่วงเช้ามีนักข่าวมาที่หน้าบ้านก็แค่นั้นรายละเอียดของ
หมายสารตรงจุดนี้เนี่ยนะครับทีมงานก็เลยอ่านให้ฟังทุกบรรทัดแบบ
ละเอียดว่าศาลท่านเนี่ยว่ายังไงบ้างพออ่านให้ฟังจบก็ถามกลับไป
ทางพี่สาวอดีตสามีว่ามีความคิดเห็นยังไงบ้างทางฝ่ายนั้นก็บอกว่า
ขอรอก่อนนะคะ เนื่องจากว่ายังไม่รู้รายละเอียดจริง ๆ เรื่องนี้เป็นเรื่อง
น้องชายด้วยเพราะหมายสารนี้จำเลยก็คือน้องชายเพราะอย่างนั้นยังไม่มี
ความเห็นอะไรไม่ว่าใดๆก็ตาม ทีมงานก็พยายามถามต่อครับถามต่อไปว่า
แล้วทางน้องชายเนี่ยอยากจะชี้แจงกับสื่อมวลชนไหมพร้อมเปิดพื้นที่ให้ชี้แจง
ตลอด ทางพี่สาวบอกแทนน้องชายบอกว่าปกติน้องชายไม่ชอบออกสื่ออยู่แล้ว
ที่ผ่านมาน้องชายบอกว่าใครจะดราม่าก็ดราม่าเล่นละครไปไม่ต้องการชี้แจง
อะไรทั้งนั้นก็เป็นความคืบหน้าในช่วงบ่ายประมาณสักบ่ายสามเศษของวันนี้
ที่มีการติดต่อไปโดยทีมงานถามตรงๆ ฟังอย่างนี้แล้วคุณปอแก้ว ว่ายังไงฮะ
ก็เขาไม่ติดต่ออะไรมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ นอกจากทำตามขั้นตอน
มีหลายคนก็ก็เห็นใจแล้วก็มีบางคนก็มองว่าคือ แน่แน่ใจนะว่าไม่กำลังใช้เด็ก
มาเป็นเครื่องมือแน่ใจนะว่าที่ทำอยู่ไม่ได้
มีการดราม่าอะไรเกิดขึ้น
ดราม่าหรือไม่ดราม่าถ้าดราม่าจริงๆเนี่ยค่ะเราคงไม่ได้ศาลท่านคงไม่ออก อืม
ไม่ออกหมายสารฉุกเฉินฉบับนี้มาให้
ที่ผ่านมามีคนตั้งคำถามบอกว่าหลายๆกรณีเนี่ยมีแต่ว่าฝ่ายหญิงเนี่ยไปฟ้องร้อง
เพื่อจะให้ฝ่ายชายพยายามที่จะมาดูแลลูกด้วย
แต่ของเราเนี่ยสวนทางกันคือเหมือนกับว่า คือไม่จำเป็นก็ได้อะ
ฉันดูแลลูกฉันเองได้ มันมันกลับทิศกลับทางกันแบบนั้นนะฮะ ใช่ค่ะ
เพราะเรามั่นใจว่าเราดูแลลูกได้ค่ะ ลูกสองคนเลยนะครับ
เราเป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนะครับคุณปอแก้ว
มั่นใจค่ะว่าดูแลลูกได้ อย่างดีที่สุดที่เราจะสามารถทำได้ค่ะ
เราไม่ได้ต้องการมันก็เป็นการยืนยันชัดเจนแล้วว่า
เราไม่ได้ต้องการที่จะเอาลูกเป็นเครื่องมือต่อรองอะไรกับเขา
คุณทนายครับ โดยทั่วไปกรณีคล้ายๆแบบนี้เจอบ่อยไหมฮะ
ครับก็บ่อยครับประมาณหลายเรื่องด้วยกันนะฮะครับ อืม
ส่วนใหญ่ก็จะจบกันที่ศาลลักษณะนี้นะฮะ
คดีลักษณะนี้เป็นคดีครอบครัวนะครับนะครับ
จุดประสงค์เนี่ยนะครับเพื่อความผาสุกของเด็กเป็นสำคัญ นะครับ
สารท่านก็จะเจรจาต่อรองนะฝ่ายผู้ชายกับผู้หญิงนะฮะ
ให้คุยกันได้ให้จบได้ด้วยกันด้วยดีนะครับ
นะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยควรจะ ละทิฐิไปนะ เอาเด็กเป็นที่ตั้ง ที่สำคัญนะนะฮะอืม ครับ
ถ้าคุยได้ก่อนที่จะไปคุยกันที่ศาล อันนี้ก็สามารถทำได้ไหมฮะ ครับ
ได้แต่ฝ่ายชายเนี่ยนะฮะไม่ได้ติดต่อมานะครับแล้วฝ่ายหญิงก็ไม่รู้จะคุยยังไง

แต่ถ้าสมมุติว่าจากวันนี้ไปฝ่ายชายติดต่อมาแล้วสามารถคุยกันได้เคลียร์กันได้ไกลเกลี่ยกันได้ ครับ
ไม่ต้องไปถึงศาลท่านก็ได้ ใช่ครับไม่ต้องไปในศาลท่านก็ได้สามารถตกลงกันได้ครับ
แล้วก็ไปถอนฟ้องร้องร้องคดีทั้งหมดนะครับครับ แล้วไปถอนฟ้องคดีทั้งหมดที่ฟ้องร้องกันนะฮะครับนั่นอะ

ถ้าสมมติเอา step นี้ก่อนครับคุณปอแก้วถ้าหากว่าสมมติจากวินาทีนี้ไปฝ่ายชายติดต่อกลับมา จะไกล่เกลี่ย
ข้อเสนอของเราคิดว่าอันเนี้ยที่เรายอมรับได้แล้วโอเค
คือถ้าไกลเกลี่ยได้เราก็อยากไกลเกลี่ยค่ะ มันไม่มีใครอยากให้ลูกเราต้องไปขึ้นศาลนะคะ อืม

มีในใจหรือยังเรื่องที่จะไกลเกลี่ยกับเขาว่าอะไรบ้างที่เรายอมรับได้อะไรบ้างที่เรายอมให้เขาทำอะไรบ้างที่เรายอมให้เขาเจอ
ก็ยังยืนยันค่ะว่าเราไม่ได้กีดกันเขา เพราะฉะนั้นคือ เอ่อเขาอยากรับผิดชอบในส่วนไหนค่าใช้จ่ายหรืออะไรยังไง เราไม่เรียกร้องเขาเสนอมาเท่าไหนก็เท่านั้น อืม
นี่คือเป็น step แรกก่อนถ้า สมมติว่าได้คุยกัน ไกล่เกลี่ยกันได้ไม่ต้องไปถึงศาลท่าน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดต่อกันเลยไม่มีโอกาสได้ไกล่เกลี่ยกัน ทั้งพ่อและแม่เนี่ย คุยกันไม่ได้ ต้องไปถึงศาลท่านครับครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ คุยกันไม่ได้
ถึงศาลท่านนัดแรกนะครับทางฝ่ายโจทก์และก็จำเลยต้องไปศาล ศาลนะฮะคดีครอบครัวเนี่ยศาลมีนโยบายเลยให้คุยกันนะครับส่วนใหญ่จะจบในชั้นไกล่เกลี่ยนะครับ อืม
ก็คือจะมีคนกลางมาเป็นคนช่วยไกลเกลี่ย ใช่

ถ้าเกิดฝ่ายชายออกมานะครับมาคุยกับคุณปอแก้วนะครับครับ
ปัญหามันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายครับ
อยากให้ออกมาคุยกับคุณปอแก้วอะครับ
จะได้ไม่ต้องพึ่งรบกวนศาลท่านครับ
ทำไมที่ผ่านมา ทางอดีตสามีเขาถึงยังไม่ค่อยอยากจะคุย
ไม่อยากจะติดต่อกลับมาหาคุณปอแก้วล่ะครับ
อันนี้ก็ไม่ทราบจริงค่ะว่าทำไมแต่ว่ามีแต่ความเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊ก
ถ้าถามได้ก็ถ้าเขาบอกว่ามันคือดราม่าหรือละครลิง

ก็อยากให้บอกว่าโอเคงั้นถ้าเขามองว่าการที่ลูกการที่แม่ตามหาลูกเนี่ย

งั้นก็หยุดดราม่าบนเฟซบุ๊กแล้วมาคุยกันจริงดีกว่าไหม
บน เฟซบุ๊ก เนี่ยเราเห็นความเคลื่อนไหวเรื่องราวของ ของน้องตินติน
หรือเรื่องราวที่มาเกี่ยวข้องกับเราพาดพิงมาถึงเราเนี่ย
หลักๆเนี่ย มีเยอะไหมฮะ
รายวันค่ะ เกือบจะทุกวันจะต้องมีในคอมเมนต์ในอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมัน

จากทางฝั่งของครอบครัวอดีตสามี ที่พูดถึงเรื่องของเรา
นั่นคือสิ่งที่เราเห็นความเคลื่อนไหวแต่โทรติดต่อ

ไม่ได้เป็นเฟรนด์กันตั้งแต่ตั้งนานแล้วค่ะ

สมมุติว่าวันนี้ น้องตินตินดูอยู่ ได้เห็น หรือว่าสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ก็ตามแต่
อยากบอกอะไรกับลูกครับคุณปอแก้วสิบสี่วันที่ไม่ได้เจอหน้าลูกเลยเนี่ย ก็
ใช้ชีวิตตอนนี้ให้มีความสุขให้เขายิ้มแย้มให้เขามีความสุข และให้
เขาอดทนแม่จะเอาหนูกลับมาเราจะได้กลับมาอยู่
ด้วยกันแม่น้องยังไงเราต้องได้อยู่ด้วยกันค่ะ

ตอนเช้าเราคือไปส่งลูกเขาที่ไปส่งลูกที่โรงเรียน
ไปรับคอยดูแลก่อนนอน
ต้องคอยกอดลูกกล่อมลูกไหมครับ?
เขาต้องนอนในแขนแม่ตลอดค่ะ

เขาจะไม่ยอมนอนกับหมอน

แขนของแม่ฝั่งหนึ่งคือว่างเลย

ก็คงไม่อยากให้เขา

อยากให้เขามีความสุขเล่นสนุกสนาน
กับชีวิตประจำวันของเขาตามปกติ

ความรู้สึกของคุณแม่ตอนนี้

ว่ามันเสียใจขนาดไหนเรา

นั่นคือวันแรกที่เราได้นอนหลับเต็มตาจริงนะคะ

พอพูดปุ๊บวันนี้ตั้งใจว่ายังไงก็จะไม่ให้มีน้ำตาแล้ว

นั่นคือความรู้สึกข้างในของเราที่วันนี้
ก็ยังยืนยันว่าก็จะเดินหน้าตามลูกกลับมา
ให้มานอนในอ้อมแขนของแม่เหมือนกับที่เคยนอนอยู่ทุกคืน

ถ้าสมมุติว่าที่ผ่านมา ติดต่อฝ่ายชายครอบครัวเขา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีการติดต่อกัน
หากวันนี้เขาดูอยู่ ไทยรัฐทีวีเป็นสื่อกลาง
อยากจะบอกอะไรกับทางอดีตสามี
กับทางครอบครัวของอดีตสามีครับ
อยากจะบอกว่าถ้าสิ่งที่ปอทำอยู่มันคือการดราม่า
คือละครลิงที่กำลังแสดงอยู่
ถ้าเขาคิดแบบนั้น อยากให้ปอเลิกเล่นละคร

ออกมาคุยกันมองเห็นประโยชน์ของเด็ก

ยอมทุกอย่างแล้วออกมาคุยกัน
ทำทุกอย่างแล้วตามขั้นตอนของศาลทุกอย่างแล้ว
เหลือแค่ตอนนี้ค่ะรอให้เขาออกมา

ไม่อยากไปแย่งลูกไปต้องไปตามว่าเขาอยู่ตรงไหน
ห้างไหนแล้วไปดึงลูกไปฉกลูกมาอย่างนั้น
มันคงไม่ใช่วิธีที่แม่คนหนึ่งจะให้ลูกเห็นความรุนแรง
หรือว่าการต่อสู้หรือการทะเลาะมีปากเสียงกันของคนในครอบครัวค่ะ
เราอยากจะคุยกันดีในเมื่อเราติดต่อไปแล้วคุยกันดีไม่ได้
เราก็เอาหมายสารมาแล้ว ก็ออกมาคุยกันเถอะค่ะ
เลิกโพสต์เลิกโจมตีเริ่มเลิกทำสงครามประสาทกันบน เฟซบุ๊ก สักที
ออกมาคุยกันดีเรื่องนี้มันจบได้ง่ายมาก
มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตระดับประเทศเลยที่มันจะต้องออกมาเป็นข่าวมากมายขนาดนี้
พ่อชนะแม่ชนะแต่คนที่แพ้คือลูกค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเห็นทางครอบครัวของฝ่ายชายเขามีการอัพรูปเช็คอินตามที่ต่าง
มีบ้างไหมที่อยากจะไปแอบดู
อยากค่ะอยากจะไปแอบดู อยู่ห่างก็ยังดีให้ได้เห็นลูก
แต่รู้ว่าไปแล้วมันไม่ได้มีผลอะไรดีขึ้น
ถ้ามันมีการทะเลาะกันมีปากเสียงมีการกระทบกระทั่งกัน
มันไม่ใช่สิ่งที่ลูกเราควรจะต้องเห็นนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ไปดีกว่าถ้าเขาบอกให้เราอดทน
ความยุติธรรมมันมีแต่แค่มันอาจจะมาช้าหน่อยให้เราอดทนรอ
ถ้ามันคือทางที่ดีที่สุดปอก็จะอดทน
ถึงวันนี้ค่ะความยุติธรรมก็มาให้ปอแล้ว
ปอก็อดทนแล้ว ออกมาสิคะออกมาคุยกัน
คุณทนายครับ เรื่องของคนในครอบครัวแบบนี้จริงจะว่าง่ายก็ง่าย
จะว่ายากก็ยากถ้าไม่ได้คุยกัน ครับ
ความยากของคดีนี้ของเรื่องของคุณปอแก้วกับทางฝั่งอดีตสามี
คือมันอยู่ที่ไหนอยู่ที่ว่าแค่ไม่คุยกันแค่นั้นเองเลยเหรอฮะ
ใช่ครับถ้าฝ่ายชายไม่ออกมาคุยนะครับถ้าฝ่ายชายออกมาคุยนะครับ
สองฝ่ายเจอกันนะครับแล้วก็ละทิฏฐิทั้งคู่นะครับ
เอาเด็กไปที่ตั้งนะครับน้องหนึ่งขวบกับสี่ขวบ
ยังไงก็ต้องพึ่งพาอาศัยพ่อแม่อยู่ดีนะครับ
เห็นประโยชน์ของเด็กเป็นสำคัญนะครับ
คือไม่ได้ว่ามีความซับซ้อนในเรื่องของข้อตกลงกติกาการ
แบ่งกันในเรื่องที่จะดูแลสิทธิ์หรือนู่นนี่ไม่ได้มีตรงจุดนั้นเลย
ไม่ได้มีตรงจุดนั้นครับ คือหลักๆนี่คือแค่ว่า
ยังไม่ยอมคุยกันทั้งสองฝ่าย ถ้าคุยกันมั่นใจว่าเคลียร์ได้แน่นอน คุยกันครับ ได้แน่นอน
เพราะที่ผ่านมาเขาก็ไม่มีปัญหากันก่อนเกิดเหตุก่อนแยกกันนะฮะนะครับ
ครอบครัวทั้งฝ่ายชายฝ่ายหญิงนะลูกเขาก็มีความสุขอยู่อยู่ด้วยกัน
ยังมีความสุขนะครับไม่ได้มีปัญหาพื้นฐานมานะครับ

คุณผู้ชมครับเดี๋ยวขอพักอีกสักครู่หนึ่งช่วงหน้ากลับมาติดตามถามตรงๆกันต่อคุยกันในฝั่งของคุณแม่คุณปอแก้วที่กำลังนับวันรอจะได้ลูกกลับคืนครับ

กลับมาติดตามถามตรงๆกันต่อนะครับ
วันนี้เราคุยกันตั้งแต่ในช่วงแรกก็คือได้คุยกันกรณีเรื่องภายในครอบครัวครับของคุณปอแก้วกับอดีตสามี
แต่อดีตสามีเนี่ยยังไม่ได้มีการชี้แจงใดๆเพิ่มเติมทีมงานก็พยายามติดต่อไปกับคนใกล้ชิดของฝั่งครอบครัวอดีตสามี
ก็ได้ข้อมูลตามที่รายงานให้ไปก่อนหน้านี้ในขณะที่ผมเองก็ต้องทำหน้าที่ด้วยความที่วันนี้เราได้คุยเป็นแค่ฝ่ายเดียวฝั่งเดียวเท่านั้น
ก็เลยต้องขออนุญาตในฐานะสื่อมวลชนก็ต้องทำหน้าที่เหมือนกับอีกฝั่งหนึ่งด้วย
ให้ทั้งสองท่านนี้ได้ชี้แจงในข้อสงสัยต่างๆที่ได้มีการพูดคุยพาดพิงหรือตั้งคำถามต่างๆ
ดังนั้น เราก็อาจจะต้องขออนุญาตนะครับ ตรงๆกันเลยนะฮะ
ลูกคนเล็กของคุณปอแก้ว ถามถึงพี่บ่อยไหมครับ สิบสี่ วันแล้วน้องกับพี่ไม่ได้เจอกันเนี่ย
เสื้อตัวไหนเป็นของพี่เนี่ยเขาก็จะหยิบมามายื่นให้
เราแล้วก็เรียกเรียกชื่อ ปี้ปี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็แบบ
ยังไงคะเหมือนมันมันก็เอ่อขึ้นมานิดนึงค่ะเวลาลูกทำ

ก็คือได้อยู่เห็นกันตลอดทั้งวันก็คือกับลูกคนเล็กเป็นลูกสาวเหมือนกัน
ใช่ค่ะเขาก็เป็นช่วยเป็นกำลังใจให้เราอะค่ะ
ส่วนลูกคนโตที่ไม่ได้เจอหน้าก็ดูจากทางสื่อโซเชียลเอา
ครั้งสุดท้ายล่าสุดที่ดูนี่คือ

ก็มีเวลาก็ดูค่ะแต่ว่าพอดูแล้วมันก็จะร้องไห้
เราก็จะพยายามที่จะแบบว่าอยู่คนเดียวแล้วค่อยดูอะไรอย่างนี้

เพราะว่าที่คุยกันมาก็ได้เห็นความรู้สึก
ได้ฟังความรู้สึกของฝั่งของคุณแม่คุณปอแก้วไปแล้ว
คุณทนายครับเอาล่ะจากวันนี้พอหมายสารไปติดหน้าบ้าน
แล้วก็ถือว่าทางฝั่งของอดีตสามีได้รับรู้แล้ว

ทราบแล้วต้องส่งลูกคืนทันทีโดยเร็ว
ถ้าไม่ได้ส่งคืนทางฝั่งของคุณปอแก้ว ครับ
มีโอกาสมีสิทธิ์ที่จะไปร้องต่อศาล ศาล
ให้ศาลกักขังหรือจับฝ่ายชายนะครับ
จนกว่าจะนำส่งลูกคืนแก่คุณปอแก้ว
เราต้องการให้ถึงขนาดขั้นนั้นเลยไหมฮะ
ไม่ไงคะเราถึง เราถึงไปขอขอลูกคืนก่อน อืม อื
ไปตามไปกดกริ่งอย่างที่เห็นตั้งแต่วันที่ สามสิบ มีนาคมที่ ผ่านมา ใช่ค่ะใช่ครับ
ทำทุกอย่างแล้วปอยืนยันว่าปอทำทุกอย่างแล้ว
ไม่ใช่อยู่ดีไปเอาตำรวจมาจับ
ไม่ใช่ค่ะพยายามทำทุกวิถีทางแล้ว
ในมุมของคุณทนายฝั่งของคุณปแก้ว

ก็คืออยากให้ออกมาเจรจาคุยกันนะครับนะครับ

ลักษณะคดีครอบครัวเนี่ยนะต้องยึดเด็กเป็นสำคัญแหละนะครับ
ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะคดีไปไม่มีประโยชน์
คนที่เจ็บก็คือคนที่โดนทำร้ายคือเด็ก
แล้วตามมาแล้วไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ก็คือออกหมายจับ
ตามคำสั่งศาลเนี่ยนะครับลองนึกภาพสิครับนะครับ
ภรรยานะครับ ขอให้ศาลออกหมายจับสาอดีตสามี
เพื่อให้ลูกตัวเองเนี่ยมาส่งกับแม่
อย่างที่คุยกันไปแล้วก็ย้ำเสมอว่าถ้าคุยกันและตกลงไกลเกลี่ยกันได้
ไม่ต้องถึงขั้นศาลท่านก็ถือว่าจบได้ถอนฟ้องได้
ใช่ครับ อยากให้ คุยกันฮะครับ แต่ แต่ถ้าเกิดว่าต้องไ
ถึงขั้นศาลท่านได้พิจารณาเนี่ย ฝ่ายชายจะมีโอกาสได้สิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก ครับ

จะไปต้องเอ่อจะต้องไปจดทะเบียนนะครับ

ก็คือเขาเอ่อหนึ่งเขามีสิทธิ์ที่จะเลี้ยงดูเนี่ยนะต้องให้ศาลมีคำสั่งนะครับ อืมอืม
ไปจดทะเบียนหรือรับรองบุตรตามกฎหมายแล้วนะครับครับ

หรือให้ศาลมีคำสั่งนะครับ
ฝ่ายชายเนี่ยเขาเลือกก็คือ ยื่นฟ้องต่อศาลนะครับอืม

ที่จะถึงเนี่ยก็คือขอให้ศาลมีคำสั่งว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชายนะครับ
ซึ่งทางเท่าที่ได้เห็นข้อมูลผ่านในสื่อโซเชียลต่างที่มีการพูดถึง
มีค่อนข้างที่จะรัดกลุ่มพอสมควรที่จะสามารถฟ้องต่อสารท่านได้

ครับครับก็เอ่อก็คือเอ่อฝ่ายฝ่ายฝ่ายฝ่ายนู้นก็กล่าวอ้างอย่างนั้นนะนะครับ
ฝ่ายฝ่ายฝ่ายฝ่ายคุณปแก้วเนี่ยก็มีพยานหลักฐาน
แล้วจะนำเสนอต่อศาลไปนะครับว่าฝ่ายใด
ในส่วนนี้เราไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่าใครเป็นฝ่ายชนะครับแล้ว

ครับ ปิดท้าย คุณปอแก้วครับ วันนี้ได้คุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ความคิดถึงมันมีมากมายซะเหลือเกิน ถึงลูกสาวคนโตน้องตินติน ค่ะ
ให้ย้ำในช่วงวินาทีสุดท้ายนี้ครับ
เรื่องนี้ยืนยันว่าไม่ได้อยากให้ถึงขึ้นโรงขึ้นศาล

แล้วจะต้องมีนักจิตวิทยามาคุยมาจี้ถามลูกเรา
มันกระทบกระเทือนเด็กมันเป็นความทรงจำของเขาอยู่แล้วค่ะ
ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นพยายามที่จะไกล่เกลี่ยพยายามที่จะคุย
แต่ว่าก็ต้องรอไปถึงขั้นของศาล
การที่เอาลูกไปดึงลูกออกไปกีดกันลูกอย่างนี้
ที่ลูกจะได้ไปโรงเรียนลูกไม่ได้ไปโรงเรียนมาแล้วสองอาทิตย์
วันที่เขาจะต้องไปแสดงบัลเล่กับเพื่อน
ที่เขาอุตส่าห์ซ้อมมาเขาก็ไม่ได้ไปถ่ายรูปมาก็ไม่มีเขาอยู่ในนั้น
ทุกอย่างเราก็เตรียมทั้งชุดทั้งเราก็เรารู้ว่าเป็นสิ่งที่ลูกชอบอะค่ะ
อยากให้เขามองเห็นตรงนี้ว่าผลเสียจริงมันตกที่ใคร
แล้วต่อให้เขาฟ้องร้องกันไปเขาชนะหรือเขาแพ้ยังไงค่ะ
ผลเสียมันอยู่ที่ลูกอยู่แล้วถ้าเขาชนะ จริงๆอะค่ะ ครับอืม มัน มันมันไม่ได้มีผลดีอะไรกับลูกเลย
ที่จะเอาแม่แท้ออกจากชีวิตลูก
มาคุยกันดีกว่า นี่คือสิ่งที่เรายังยืนยัน แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้กีดกัน
วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับทั้งสองท่านที่มาพูดคุยกับเราในรายการ
แล้วก็ต้องขอโทษด้วยเพราะว่าต้องขออนุญาตทำหน้าที่แทนอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน
ในการที่จะถามในการที่จะให้ทั้งสองฝ่ายได้ชี้แจงในหลายเรื่องที่หลายคนบางคนยังคงสงสัยอยู่
คุณผู้ชมครับพรุ่งนี้ถามตรงๆมาเจอคุณผู้ชมห้าโมงครึ่ง ช่องสามสิบสองเหมือนเดิม
ไทยรัฐทีวีวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ลากันไปตรงนี้นะครับคุณผู้ชม